คราวนี้มาดูเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นประเพณีดีกันหน่อยของชาวอีสาน
แน่นอนค่ะเวลาใครที่จะกลับบ้านมาใช่ไหมเขาก็ต้องมีพิธีการสู่ขวัญ
แต่สู่ขวัญคนสู่ขวัญข้าวเนี่ยเราเคยเห็นแหละ
บ้านดิฉันอีสานทั้งทีศรีสะเกดเนี่ยนะเขามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก
นั่นก็คือการสู่ขวัญทุเรียนจ้า

ที่นี่กำลังทำพิธีสู่ขวัญทุเรียนหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
งานนี้นะมีเกษตรกรมาร่วมพิธีกันอย่างคับข้าง
เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกดนำพระสงฆ์มาประกอบพิธีทางศาสนาเจริญพุทธพระพุทธมนต์ด้วยนะคะ
ดูรวมเนี่ยมันก็เหมือนพิธีการสู่ขวัญทั่วไปนี่แหละ
แต่ครั้งนี้เป็นการสู่ขวัญทุเรียนดินภูเขาไฟ
ที่เดียวจริงต้องที่ศรีสะเกดถูกไหม ใช่
ทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยนะคะเขามีตำนานแล้วก็เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของขุนหารจังหวัดศรีสะเกด
เขาทำขึ้นมานี่นะก็เพื่อความเป็นสิริมงคล
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวสวนทุเรียน
เพื่อรักษาชื่อเสียงความเป็นทุเรียนดินภูเขาไฟให้เป็นที่รู้จัก
แล้วก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ทุเรียนภูเขาไฟให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย
เพราะอย่างที่หลายคนเชื่อว่าน่าจะคุ้นเคยแล้วก็ทราบแล้วแหละ
ว่าทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยนะคะปลูกมากที่จังหวัดศรีสะเกด
เดี๋ยวที่มามันยังไงจะเล่าให้ฟังในช่วงท้าย
ดูบรรยากาศนี้ไปก่อนนะคะเพราะว่างานนี้นะได้รับเกียรติจากประหลัดจังหวัดศรีสะเกด
นายนบพงพลาดิสัยก็มาร่วมงานแล้วก็เล่าให้ฟังด้วย
บอกว่าทุเรียนดินภูเขาไฟนี้นะคะมันมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วอะค่ะ
คือชาวอำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกดได้ไปรับจ้างทำสวนทุเรียนที่ภาคตะวันออก
เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมเป็นต้นตำรับอยู่แล้ว
แล้วพอกลับมาที่ศรีสะเกดก็นำต้นทุเรียนมาปลูกด้วย
ปรากฏว่าทุเรียนเนี่ยเจริญเติบโตรวดเร็วให้ผลผลิตสูงคุณภาพดี
เขาก็วิเคราะห์กันถึงสาเหตุก็พบว่าดินที่ปลูกเนี่ยค่ะเป็นดินที่เกิดจากภูเขาไฟโบราณ
ผุพังมาจากหินบะซอล มีแร่ธาตุชนิดต่างๆที่จำเป็นต่อพืชในปริมาณที่สูงและครบถ้วน
ก็เลยทำให้ทุเรียนเนี่ยมีคุณสมบัติเด่นแล้วก็มีคุณสมบัติเฉพาะโดยเฉพาะ
เนี่ยค่ะเนื้อทุเรียน มันจะแห้งแล้วก็นุ่มเหนียวเส้นใยของเนื้อทุเรียนนี้จะอ่อนกลิ่นไม่ฉุนมาก
แล้วก็รสชาติเนี่ยค่อนข้างหวานมันแบบกลมกล่อมกำลังดีอะคุณ
ใครที่ไม่ชอบทุเรียนฉุนหรือไม่ชอบทุเรียนที่หวานมากเนี่ยคือต้องทานทุเรียนภูเขาไฟเลยจริง
แล้วใครที่เป็นแฟนพันธ์แท้ทุเรียนชอบทานทุเรียนได้เห็นภาพแบบนี้ผมเชื่อเลย
น้ำลายยืดอยู่หน้าจอแล้วคุณ จะทานคุณต้องอดใจรอสักเล็กน้อย
เพราะว่าทุเรียนมันจะออกมาช่วงกลางปี พฤษภา เมษาอะไรอย่างนี้ เยอะ
เดี๋ยวมาอดใจรอกันหน่อยนะคุณสู่ขวัญทุเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคล
การสร้างขวัญกำลังใจให้เกษตรกรกันไปจะได้ปลูกเยอะ
และผลผลิตออกมามากเพราะต้องบอกคุณผู้ชมดิฉันคนศรีสะเกดเองคนพื้นที่เองยังแทบจะไม่ได้กิน
หายากเนอะเขาจองกันล่วงหน้าเป็นปี
ไม่น่าเชื่อนะครับทุเรียนเนี่ยโอ้โหโดนจองกันเป็นแถวแล้วตอนนี้

บายแต่ว่าโหบรรยายมาขนาดนี้นะ

ใครที่เป็นสายทุเรียนก็รอทานกันได้เลยนะ
กลางปีนี่เข้าหน้าร้อนแล้วเดี๋ยวได้ทานกันแน่นอนทุเรียนนะคะ
ถือว่าเป็นงานเรียกได้ว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยจริง